กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูกองละคร
กองละครเรื่องลายกินนารีกันหน่อยนะคะ
ที่หลายคนระแวดระวังเรื่องของโควิดกันด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีนักแสดงบางท่านได้เดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง
เพราะฉะนั้นเพื่อนนักแสดงด้วยกันรวมไปถึงกองถ่ายเนี่ย
ก็มีมาตรการในการดูแลแล้วก็ดูแลความปลอดภัยดูแลความสะอาดมากขึ้นด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าบางคนก็ต้องกักตัวเองด้วย
งานนี้บันเทิงไทยรัฐสอบถามอาตุ๋ยพุทธชาติค่ะ
หนึ่งในนักแสดงชี้แจงว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
แต่ว่าที่กองเองที่บอกไปมีมาตรการรักษาความสะอาดแบบขั้นสุดเลยค่ะ
แล้วก็ไปเจอที่กองนี้อีกคนนึงน้องยายาต้องถามเรื่องนี้เลย
สภาพจิตใจน้องหลังจากที่วันนั้นไปงานอีเวนต์งานหนึ่งกลางห้างดังนะฮะ
เกิดเหตุการณ์คนหล่นบันไดเลื่อนมาตรงที่น้องอยู่พอดี

ไปฟังน้องแล้วก็อาตุ๋ยกันเลยค่ะ
วันนี้ไปกองละคร เข้าไปทุกคนล้างมือกันบ่อยมาก
น้องยายาก็เอาสบู่ล้างมือไปให้ทุกคนนะ
ใจดีคือล้างมือกันแบบถูกสุขลักษณะกันทุกคน
ทุกคนทำกันด้วยตัวเองไม่ได้มี

จากที่เคยแบบว่ามั่วกินน้ำของคนอื่นอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็คือแบบเขียนชื่อชัดเจนทำสัญลักษณ์

โดยว่าจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะคนที่ตกบันไดมาก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วนะคะ